แต้วค่ะมาต่อกันที่สาวฮอตหัวใจเหมือนจะไม่ว่างคนนี้กันบ้าง

โบเมลดาคุณผู้ชมค่ะ
นี้บอกเลยว่าถ้ากางปฏิทินมาเนี่ย
คิวงานคิวอะไรของเธอเนี่ยฮอตจริงข้ามปีไปแล้วมั้ง
แล้วก็โดยเฉพาะการถ่ายฟีดยูทูปเนี่ยตอนนี้เห็นแต่โบเมลดา

ของโอเคหรือเปล่าคุณโอเคหรือเปล่าพลอย
พี่ก้องสหรัฐผลงานเช่นนี้ก็ถือว่า
เป็นการมาร่วมงานกันครั้งแรกของโบแล้วก็อาเล็ก

ก็เป็นเรื่องเป็นราวตามข่าวกันมาให้เราอัปเดตกัน

ที่ทำให้เขาจุดประกายความรักขึ้นมาแน่นอนนะคะ
ส่วนผลงานเพลงนี้ก็ปังจริงอะไรจริงไม่แพ้กันนะคะ

ผลงานของหนุ่มกะลาฟิเจอร์ริ่งกับนักร้องซุปเปอร์สตาร์ตลอดการพี่เบิร์ดธงชัยค่ะ
นอกจากว่านักร้องทั้งสองคนจะฟังแล้วนะ
เพลงนี้สาวโบเขายังได้ประกบคู่กับหนุ่มกรัฟคณาวุฒิอีก
ร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวพลอยอย่ากลืนน้ำลาย
คือมันมีหลากหลายแง่มุมช็อตเลิฟซีนด้วย
แล้วก็ที่สำคัญจูบจริง

เพลงนี้น่าจะทะยานสู่สิบล้านวิวอีกไม่นานแน่นอนนะ

แต่ตอนนี้โอ้โหคนแชร์เยอะมากนะคะ
แฟนคลับของโบก็เยอะแฟนคลับของกรัฟก็เยอะ

ชื่อเพลงว่าฉันเชื่อว่าเราคลิกกัน
ผลงานของแรปเปอร์ฝีมือดีอัตตา
แล้วก็วงลิปตาค่ะมาร่วมสร้างสรรค์งานเพลงนี้
บอกเลยว่ากดน่ารักไม่ไหว

หลายคนแอบชอบสาวโบเมลดาเพราะอะไรรู้ไหมรอยยิ้มที่น่ารักและสดใสของนางนางน่ารักจริงๆนะคะค่ะ